พอทางทนายความของครูปรีชาบอกว่า
พยานคนนี้คนสำคัญเลยเนี่ย
ที่จะสามารถถึงขั้นทำให้ครูปรีชาชนะคดีได้เนี่ย
เห็นทั้งครูปรีชาทำลอตเตอรี่หล่น
เห็นทั้งหมวดจรูนก้มเก็บลอตเตอรี่
ทนายสิทธาทนายของหมวดจรูนก็มีความคิดเห็นออกมาทันที

ว่าเออถ้าคุณมีทนายแบบนี้เนี่ยเอ๊ะทำไมตอนนั้น
มีพยานแบบนี้เนี่ยทำไมไม่บอกตั้งแต่ตอนนั้น

เห็นคนทำของหล่นแล้วคนอื่นมาหยิบทำไมคุณไม่บอกตั้งแต่ตรงนั้น

วันนี้ทนายตั้มนะฮะทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน

ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว
ตั้งข้อสังเกตตอบโต้กรณีที่ฝ่ายครูปรีชา

ปล้นหวยจากหนังบู้ตอนนี้กลายมาเป็นหนังตลกแล้ว
ตัวละครล้วนล้มหายตายจากไปทีละคนสองคน
วันนี้ครูปรีชายื่นฟ้องเอง
บอกว่ามีพยานใหม่ที่เห็นทั้งตอนครูทำหวยตก
และเห็นตอนคุณลุงก้มเก็บด้วย
ผมว่าพยานคนเดิมเขาคงไม่ยอมแน่
จะปล่อยให้โล่รางวัลคนดีศรีสังคม
เปลี่ยนมือไปให้คนใหม่ได้ยังไง
ในเมื่อเขาเสี่ยงตายจากเห็นยี่สิบเมตรมาเป็นสองเมตร
แล้วคนใหม่จะมายืนใกล้กันกว่านี้อีก

ไม่รู้จะหมายถึงว่าในแผนหรือเปล่านะ

นายตั้มยังบอกว่าคนที่เห็นครูทำหล่นก็แย่มาก
เห็นคนทำของหล่นแล้วไม่ยอมบอกเจ้าของ
พอเห็นคนเก็บได้ก็ไม่เตือนให้เขาเอาไปคืนเจ้าของอีก
สองคนนี่ถ้าเห็นพร้อมกันก็แย่พอกัน

คนที่บอกว่ามีคลิปยืนยัน

แต่จนป่านนี้ก็ยังไม่ยอมเปิดคลิปให้ชาวบ้านดู
ทนายตั้มเขาตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะครับ

เป็นมิวสิกวิดีโอเนี่ยฟ้าอะไรเขาก็มีมิวสิกวิดีโอ เออ ก็มีเหมือนกันแต่ไม่แน่ใจว่านิยมไม่นิยม แต่เขาคงจะมีแฟนคลับของเขาเยอะอยู่อะ เพราะว่าตอนที่ ค่ะ
โพสต์เพลงที่ตัวเองร้องไปเนี่ยนะฮะสำหรับทนายตั้มทนายสิทธานะเพลงก้าวเดินด้วย
กันเนี่ยเพลงนี้มีดุกคาราบาล

วงหนึ่งเขาให้นางสาวฟ้า
นางสาวกระหนกพันธ์หมวกสวัยไปเป็นนางเอกมิวสิกให้
เพลงนั้นชื่อเพลงโสดสายแข็ง
โสดสายแข็งแต่ทนายตั้มคงจะแบบ

ก็เลยบอกว่าโฉดสายแข็ง
อันนี้ไงที่เขาไปเป็นนางเอกมิวสิก

ดิฉันยังไม่เคยเป็นนางเอกมิวสิกเลยนะเนี่ย เอาล่ะ เป็นนางเอกหนัง

บังเอิญขนาดนั้น เนี่ยปรีชาเห็นไหม แต่เขาไม่ได้ร้องเองนะฮะ